อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องใหญ่

หญิงไก่หลังจากร้องไก่จ๋าหลังจากท้าสาบาน
วันนี้หญิงไก่ต้องเข้าไปนอนในคุกแล้วนะครับ

ตอนแรกบอกว่าต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ไปเร็วกว่ากำหนดไปเร็วกว่านัด
วันนี้ตำรวจกองปราบปรามแจ้ง สาม ข้อกล่าวหาหนักเลยนะครับ
แจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์
และแอบอ้างเบื้องสูงหาผลประโยชน์
เจ้าตัวก็คือหญิงไก่เนี่ยต้องการจะยื่นประกันตัว

แต่ศาลไม่ให้ประกันตัวครับ

เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
ผู้ต้องหาที่แจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์และแอบอ้างสถาบัน

รวม ห้า คดีนะครับ ในวันนี้ก็ควบคุมตัวขึ้นรถเรือนจำ
เพื่อนำตัวไปควบคุมที่ทันทะสถานหญิงกลาง
หลังจากที่ศาลอาญามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวครับ
ให้เหตุผลคือเนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูง
ประกอบกับทำให้เสื่อมเสียสถาบันอันเทิดทูล
และพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
ออำนาจศาลฝากขังนะครับฐานแอบอ้างสถาบันเพื่อหาผลประโยชน์
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
ตำรวจก็นำกำลังเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมย่านประชานิเวศหนึ่ง
เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ในการตรวจค้นนั้นพบหนังสือเดินทางจำนวน สิบเก้า เล่ม
เป็นหนังสือเดินทางข้าราชการหนึ่งเล่มอีกสิบแปดเล่มเป็นหนังสือเดินทางสำหรับประชาชน
นอกจากนี้ยังตรวจพบสมุดบัญชีธนาคารอีก เก้า เล่มด้วยนะครับ
กระบวนการหลังจากนี้ครับตำรวจก็จะนำหลักฐานที่พบไปตรวจสอบเกี่ยวกับเส้นทางการเงินของหญิงไก่
และ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใด ในการตรวจค้นวันนี้อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ
ในขณะที่ภายในห้องก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดสองตัวด้วย
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งออกรายการถามตรงไปเนี่ยนะครับ
รวมทั้งผู้เสียหายอื่นนางสาวจันทนาโฆษคงไทย
นางสาวกาบแก้วสัญชาติลาวและนางสาวสุกัญญาสิริม่วง

พร้อมกันนี้ตำรวจได้สอบปากคำพยานจำนวนสี่ปาก
พบข้อมูลว่าหญิงไก่นั้นเคยพูดพาดพิงสถาบัน
ในลักษณะหมิ่นประมาท
ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอในการดำเนินคดีนะครับ
โดยตำรวจนั้นได้ออกหมายเรียกให้หญิงไก่เดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
ตามกำหนดคือ สิบเอ็ด กรกฎาคม
นับจากนี้ไปคือมีเวลาอีกเจ็ดวัน
แต่วันนี้หญิงไก่กลับเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

ใจร้อนนะครับอยากจะไปยืนยันความบริสุทธิ์
ตำรวจจึงต้องแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายในทันทีครับ

ทนายความของหญิงไก่คนก่อนตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ
นายธนบดีเสประธานนท์อดีตทนายความของหญิงไก่

ที่ตัวเองตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับหญิงไก่เนี่ย
เนื่องมาจากว่ามีการผิดสัญญาเกิดขึ้น
คือไม่ส่งมอบเอกสารหลักฐานที่อ้างว่ามีให้ทั้งอุปกรณ์บันทึกกล้อง
วงจรปิดต่างบัญชีทรัพย์สินที่ถูกขโมย
ทำให้ไม่สามารถจะหาข้อเท็จจริงในคดีนี้ได้
อดีตทนายความบอกอีกว่าตอนแรกเนี่ยหญิงไก่ติดต่อให้
นางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อย
ซึ่งพบว่าบัญชีทรัพย์ที่ถูกขโมยมีสองแผ่น
มีรายการทองอย่างเดียวที่แตกต่างกันก็เป็นประเด็นกันอยู่
ก่อนหน้านี้เพราะว่าฉบับหนึ่งเขียนว่ามีทองคำสี่สิบแท่งแท่งละ
บาท ก็รวมเป็นทองน้ำหนักคือ สี่ร้อย บาท คิดเป็นเงินประมาณ
ล้านบาท แต่ว่าอีกบัญชีหนึ่งเนี่ยความคลาดเคลื่อนต่างกันลิบลับ สิบ
เท่าตัวเลยนะครับบอกว่ามีทองคำเนี่ยสี่แท่งแท่งละสิบบาทก็รวม
เป็นทองคำเพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นน้ำหนัก และคิดเป็นเงิน
แสนบาท ข้อมูลนี้ถือว่าเป็นสิ่งพิรุธที่เกิดขึ้น และ
หญิงไก่กลับตอบขณะที่ไปให้การกับพนักงานสอบสวนสถานี
ตำรวจนครบาลประชาชื่น ว่าทองคำเนี่ยหาย สี่สิบ บาท เพราะเข้าใจคาด
เคลื่อน รวมทั้งหญิงไก่ยังไม่ยอมส่งมอบพยานหลักฐานให้
กับทนายความทำให้ไม่สามารถหาความจริงในคดีนี้ได้ อดีต
ทนายความนะครับยังบอกอีกด้วยว่านอกจากนี้ก็มีปัญหาเรื่อง
เงินทองทองด้วยเรื่องของค่าจ้างนั่นเองค่าจ้างทนายหญิง
ไก่เนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่าเสนอค่าจ้างให้ หนึ่ง ล้านบาท แต่หลัง
เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ก่อนครึ่งหนึ่งจำนวนหนึ่งจะจ่ายให้
เลย แต่สุดท้ายไม่ได้ดำเนินการตามสัญญาที่บอกเอาไว้ ก็
เลยต้องถอนตัวจากการเป็นทนายในคดีนี้นะครับหากมีความ
คืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ